นะคะก็เขาบอกว่าหวิดตบกัน
คืออย่างนี้ค่ะในบ้านเห็นไหมคะในภาพ
มีน้องแซนวิชนะคะก็คือภรรยาคนที่สาม

กับพี่การภรรยาคนแรกเนี่ยหลานลูกอยู่กันเต็มไปหมด

หลานมะรู้สึกนะคะก็เนี่ย
แซนวิชเออจูบหนึ่งจูบสอง

เมียเยอะได้เค้กเยอะนะคุณผู้ชม
ก็มีอีกแก๊งหนึ่งเบิร์ตเดย์กันไปนะคะ

ของเราเนี่ยแหละค่ะพี่การก็พูดเหมือนแบบว่า
ไม่เห็นเก่งเหมือนในโซเชียลเลย

ห้องนอนบ้านเขานี่แหละรูปไม่เหมาะสม

ซึ่งเรื่องจริงจะเป็นยังไงติดตามได้

คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามเรื่องนี้ต้องขยายเดี๋ยวพี่การมา

ตกไหมเนี่ยนะคะไลน์ไปถามแล้ว

ไม่ไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวเจอกันนะคะกับเรื่องนี้ต้องขยาย